ความคืบหน้ากรณีที่เขาเรียกกลุ่มชายชะกันนี้ว่ามาเฟียนะครับ
มาเฟียประจำตลาดรุมกระทืบเจ้าของแผงขายอาหารทะเล
สลบเลยครับมีเรื่องอะไรกันอะ
เขาบอกว่าเจ้าของแผงอาหารทะเลนะครับ
ตั้งร้านล้ำเข้าไปตรงทางเดินครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่มกราคมในตลาดบางใหญ่

กลุ่มชายชะกันที่เขาถูกเรียกว่ามาเฟียคุมตลาด
คอยเก็บค่าเช่าคอยดูแลความเรียบร้อยนะครับ
มาต่อว่าเจ้าของแผงขายอาหารทะเลครับ
เรื่องตั้งแผงเนี่ยล้ำทางเดิน
เกิดปะทะคารมกันกลุ่มชายชะกันเข้าไปรุมทำร้ายเจ้าของแผงขายอาหารทะเลนะครับ
ก็เลยหยิบมีดแทงสวนไปจนถูกกระทืบสลบเลยนะครับ
แล้วก็ยังตามไปหาเรื่องที่โรงพยาบาลอีกนะครับ
จนต้องคือเจ้าของแผงอาหารทะเลเนี่ยถึงขั้นต้องหนีออกจากโรงพยาบาล

ผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนก็คือนายเสงพลอยศรีนะครับ
ขออภัยครับในเสงพลอยศรีธรรมชาตินะครับอายุห้าสิบห้าปี
เป็นเจ้าของแผงขายอาหารทะเลที่ผมว่าที่บอกว่าโดนกระทืบ
จมูกหักนะครับนะฮะจมูกยุบเลยปากแตกเย็บหลายเข็มครับ
ปวดระบมตรงไหนบ้างซี่โครงศีรษะ
แล้วก็นายนัทธพงศ์บูรณภาษณ์อายุสามสิบหกปี
หนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บครับ

นายเสงเจ้าของแผงขายอ่างทะเลเล่าบอกว่า
เขาเปิดร้านเนี่ยมาเป็นกว่าสิบปี ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่วันเกิดเหตุกลุ่มชายชะกันเข้ามาต่อว่า
แล้วเข้ามาหาเรื่องบอกขยับถาดอาหารทะเลหน่อยได้ไหม
เขาก็จะขยับให้แต่ตอนยุ่งอยู่กับขายของก็ยังไม่ได้ทำให้
หนึ่งในกลุ่มชายชะกันไม่พอใจเข้ามาทำร้ายแล้ว
ก็เลยใช้มีดนะครับสำหรับตัดเชือกแทงเพื่อป้องกันตัวเอง

ผมก็บอกว่าถ้าไปบอกร้านผมต้องไปบอกทุกร้านด้วยนะ
เพราะหลานผมยื่นไปนิดเดียวไม่ได้ยื่นมากนะ
เรื่องแค่นั้นเลยหาพวกมาตีผม
แต่ตอนที่เขามาก่อนจะมีเรื่องผมก็เก็บของเรียบร้อย
แล้วที่มันยื่นออกมาจาก นอกร้านนิดเดียว
มันไม่น่าเกลียดเกินหรอกพวกมันก็มีกันไกลไง

แล้วอีกคนนึงทำท่าจะชักปืนผมบอกว่า
ถ้ามีปืนนะยิงเลยคุณก็ต้องติดคุก
วันนี้นางสาวพีรพรอายุสามสิบเอ็ดปี
ลูกสาวเนี่ยพาพ่อก็คือในเสงคนเมื่อกี้นะคุณผู้ชมนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสภบางใหญ่บอกจะเอาเรื่องกลุ่มชายชะกันนั้นนะฮะ
เธอก็เรียกเหมือนกันว่าเป็นมาเฟียประจำตลาดให้ถึงที่สุด
เพราะว่าทำร้ายพ่ออย่างโหดร้ายทารุณนะครับ
ส่วนนายนัทธพงศ์นะครับหนึ่งในกลุ่มชายชะกันที่เข้าไปแจ้งความ
กับตำรวจสพบังใหญ่ก็จะเอาผิดในเสงเหมือนกัน
ที่ทำร้ายร่างกายเขาแล้วใช้มีดแทงท้องจนได้รับบาดเจ็บ
ขณะนี้ตำรวจสอบปากคำในเสงเจ้าของแผงขายอาหารทะเลแล้ว
แต่ยังไม่ได้สอบปากคำกลุ่มชายชะกัน
แล้วก็ยังไม่มีการตั้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
อยู่ระหว่างรวบรวมพยาหลักฐานอย่างละเอียด
เพื่อหาต้นต่อว่าใครเริ่มใครทำร้ายใครนะครับ
ตรวจสอบด้วยว่ากลุ่มชายชะกันตกลงเด็กที่เขาเรียกเขาเรียกเนี่ย
ว่าพวกคุณเป็นมาเฟียคุณเป็นมาเฟียจริงหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นจะพิจารณาดำเนินคดีครับ